จากคุณพ่อจะเหนื่อยก็ชื่นใจที่ลูกสาวเนี่ยออกไปร้องเพลงมาช่วยเหลือครอบครัวด้วยวันเพ็ญไปร้องเพลง
ที่ไหนบ้าง ร้องเพลงที่งานบวชงานแต่ง แล้วรายได้เป็นไง ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ติ๊บค่ะ เป็นติ๊บเหรอ แล้ว
แต่เขาจะให้ ใช่ไหม แล้วแต่เขาจะให้ ค่ะหนูจะสู้เพื่อครอบครัวของเราค่ะ ดีใจครับที่ลูกเป็นคนสู้ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดลูก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
แน่นอนทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันนะครับ
เรามีนัดกันกับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
และตอนนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องราวการต่อสู้ชีวิตของเด็กอยู่นะครับ

แจกจริงเหมือนเดิมแต่คุณต้องร้องให้ครบสิบนะคะถ้าร้องครบสิบหยิบไปเลยหนึ่งล้านบาท ก็แจกกันมาเป็นประจำนะครับ

จนเป็นที่เขาเรียกว่ารู้กันทั้งบาง

รายการนี้เราแจกจริงช่วยจริงนะครับ
เป็นรายการที่ช่วยเหลือคนรากย่าจริงนะครับ หนึ่งคนต่อ

แล้วแต่ว่าใครจะสามารถคว้าไปได้หรือเปล่านะคะ

ครั้งที่แล้วค่ะเราอยู่กันกับสาวน้อยตัวเล็กค่ะ

อยากจะเอาเงินที่ตั้งเป้าไว้

ชมภาพเรื่องราวชีวิตของเธอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ครอบครัวของหนูมีด้วยกันสี่คนค่ะ

พ่อของหนูทำอาชีพขับรถค่ะ
อาชีพเรามาอย่างนี้

ความดันเลยโรคฮิตของเมืองไทยทุกวันเนี่ย

บางทีออกตีสามกลับบ้านสามทุ่ม

แต่ว่ามันก็ยังกลับไม่ได้เพราะรถยังไม่ถึงไง
พอพ่อขับรถนานๆพ่อก็บอกว่าปวดหลังค่ะ

สงสารแบบกลัวพ่อไม่ได้นอน

แม่หนูอายุห้าสิบสองปีค่ะ
แม่ทำอาชีพรับจ้างเย็บผ้าค่ะ

ก็ต้องพันแผลแล้วก็ล้างแผลให้แม่
วันเพ็ญชื่อจริงชื่อพรทิพย์

เกิดมาน่ะเป็นวันลอยกระทงพอดีเลย

พรทิพย์พ่อเขาก็ตั้งให้ค่ะ
เขาบอกว่าจะได้สำเร็จทุกอย่าง
วันเพ็ญเขาก็เป็นคนละเอียดอ่อนค่ะ
ขี้สงสารอย่างเห็นยายเห็นแม่เห็นพ่ออะไรอย่างนี้
เจ็บไข้หรือเจ็บมือเจ็บเท้าอย่างนี้
เขาก็จะคอยบีบอย่างหนูเนี่ยหนูจะปวดหลังบ่อย
ก็จะคอยบีบทายามองให้ตอนกลางคืนนะคะ
คนที่สามก็คือยายชื่อหล่ออายุแปดสิบห้าค่ะ

ผิวหนังเขาจะแบบอ่อนแล้วค่ะ
พอจำนี้หน่อยก็เป็นแผลก็ลอก
เป็นห่วงเรื่องยายไม่กินข้าวค่ะ
ยายเคยไม่กินข้าวนานสุดสามวันค่ะ
หมอบอกว่าถ้าไม่กินข้าวต้องมาเจาะคอค่ะ

ก็จะแบบเหมือนมันตันขึ้นมาอย่างนี้

ยายก็แก่แล้วถึงเวลาก็ต้องไป

เพราะว่ายายเขาระบบประสาทไม่ค่อยดี

ถ้าด่าเสร็จแล้วก็จะไม่ค่อยกินข้าว
พอด่าไปสามวันก็จะนอนอีกสามวันอย่างนี้ค่ะ
เวลายายเขาด่าเขาก็ไม่โกรธหรอกค่ะ
เพราะว่าเขารู้ว่ายายเป็นระบบแบบนี้
วันเพ็ญเนี่ยนิสัยก็ดีนะครับ
เลิกจากโรงเรียนมาก็ล้างถ้วยล้างจาน
ถูบ้านถูอะไรเนี่ยช่วยพ่อแม่
ทำทุกอย่างที่จะทำได้ก็น่ารักนะครับ
เพราะว่ามีลูกคนเดียวก็น่ารักอยู่แล้ว

เทอมนี้เขาตั้งใจเรียนมากเลย
เพราะว่าพ่อแม่ตั้งใจให้เรียนให้เก่ง
ภูมิใจที่ว่ามีลูกเรียนเก่ง
แล้วก็ให้เป็นคนดีของพ่อแม่แค่นั้นแหละครับ

เอาไปรักษายายค่ะ
ไม่ต้องให้ยายเจาะคอแต่ให้ยายกินข้าว
แล้วก็จะเก็บไว้ซื้อยาบำรุงให้ยายด้วยค่ะ
หนูเพิ่งฝึกร้องเพลงได้ประมาณหกเดือนค่ะ
แต่หนูจะทำให้เต็มที่เพื่อหนึ่งหมื่นบาทของหนูค่ะ

น้องทำไมน้องขอหมื่นเดียวล่ะ
ก็รู้อะค่ะว่าเราก็ซ้อมเพลงมาน้อย
ถ้าได้กว่านั้นเยอะกว่านั้นก็เอาค่ะ
ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกัน
จ้องจะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่อง
ชั่วโมงนี้วัดนาวนี่แหละคือเวลาทองไม่ต้องดอมดอมมองมองโอกาสทองแบบใสๆ ผิดครับ ร้องผิด
คำ แต่เรามี ตัวช่วยร้องผิดได้หนึ่งคำเพราะฉะนั้นน้องวันเพ็ญร้องได้ครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองนะครับที่ น้องเขาจะขึ้นมาเป็นนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วของเรา
บนเวทีแห่งนี้นะครับเธอทำตามเป้าสำเร็จไป
แล้วนะครับต้องการหนึ่งหมื่นบาทคราวที่แล้วร้องไปสองเพลงได้ไปแล้วสองหมื่นบาทตัวช่วยยังเหลืออยู่อีกหนึ่งตัววันนี้เธอก็จะมาสู้ต่อเพราะตามกติกานะครับ
ถ้ายังร้องไม่ผิดยังไม่หยุดก็จะต้องแข่งต่อไปเรื่อยจนกว่าจะได้หนึ่งล้านบาทเราถึงจะยอมให้กลับบ้าน

คุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะที่นั่งอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ
คุณพ่อเบี้ยวแล้วก็คุณแม่แขกนะครับสวัสดีครับ
คุณพ่อของน้องวันเพ็ญ ทำงานอะไรครับ

เป็นพนักงานขับรถตู้

รายได้ของคนขับรถ

ทำไมมันน้อยจังเลยคุณพ่อ
ก็มันเขาจ้างกันอย่างนี้แหละครับสุพรรณอะ
ไปขับมินิบัสคือคันมันใหญ่ขึ้น

ค่าจ้างตอนนี้เขาเพิ่มเป็นขาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แล้วเดือนหนึ่งตกแล้วได้ตังค์เท่าไหร่คะคุณพ่อ
เดือนหนึ่งก็เฉลี่ยแล้วก็วันหนึ่งสามร้อยก็อยู่ได้

รับจ้างปะผ้าค่ะ ซ่อมผ้าอะไรอย่างนี้ค่ะ

เปลี่ยนซิปตัดขาเก็บชายปะก้นอะไรแล้วแต่

ก็บางวันก็มีบางวันก็ไม่มีค่ะ
อย่างนี้คุณพ่อก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง
เป็นรายได้หลักที่จะต้องดูแลวันเพ็ญคุณแม่แล้วก็คุณยาย

แต่เห็นบอกว่านอกจากคุณพ่อจะเหนื่อยเพื่อครอบครัวแล้ว
ก็ชื่นใจที่ลูกสาวเนี่ยออกไปร้องเพลงมาช่วยเหลือครอบครัวด้วยใช่ไหม

ร้องเพลงที่งานบวชงานแต่งงานอะไรนี้ก็ไปค่ะ
เหรอแล้วรายได้เป็นไง
ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง

แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาได้ช่วยกันในครอบครัวว่าอย่างนั้นนะ
คุณพ่ออยากบอกอะไรลูกสาวบ้างคะ
ก็บอกให้ตั้งใจทำตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ตั้งใจเรียน
เหนื่อยก็ทนเพื่อลูก ทุกอย่างก็ทำเพื่อลูกคนเดียวแหละ
อยากบอกอะไรคุณพ่อบ้างวันเพ็ญ
หนูรักพ่อมากนะคะไม่อยากให้พ่อป่วย
แล้วหนูจะตั้งใจเรียนและทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ

สิ่งสำคัญแล้วก็เป็นคนดีเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่มีโอกาสก็ช่วยเหลืองานบ้านกับคุณพ่อคุณแม่บ้างแบ่งเบาภาระ
เงินทุนสู้ชีวิตนะครับได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
น้องต้องการหนึ่งหมื่นบาทได้ไปแล้วสองหมื่นด้วยนะครับเกินเป้าไปแล้ว
ตอนนี้เหลือตัวช่วยอยู่อีกหนึ่งตัวกับการแข่งขันที่ต้องดำเนินต่อไป
เรามาเริ่มกันเลยในเพลงที่สามเพลงนี้มูลค่า สี่หมื่น บาท นะครับ
พร้อมกับตัวช่วยอีกหนึ่งตัวที่ยังเหลือไว้
อินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทมาเลยครับ

ไม่เคยได้ยินเลยเอาอีกแล้วมาอีกแล้ว

อันนี้พี่เป๊กก็ไม่รู้เลยว่าเพลงอะไร
สถานการณ์ตอนนี้ตัวช่วยเป็นไงคะคุณป่า

ตอนนี้เหลือข้ามเพลงนี้ไปเลย

เปลี่ยนเพลงโทรหาคนรู้จัก

ให้ค่ะ นี่

ถ้าหยุดตอนนี้วันเพ็ญ

ต้องการหนึ่งหมื่นตอนนี้มีอยู่สองหมื่น
แต่ถ้าอยากสู้ต่อก็ได้
มีสิทธิ์ลุ้นต้องเปิดให้ได้

เพราะถ้าไม่เจอสองป้ายนี้

เหลือหมื่นหนึ่งเท่าทุนที่เราต้องการ
เพราะฉะนั้นการตัดสินใจ

เลยนะ เรามาฟังจากปากน้องพร้อมกันเลยนะครับ

เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาทของวัน
จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้แบบว่าก้มหน้าตอบด้วยสู้ค่ะ เอาละ เลือกที่จะสู้นะครับหมายความว่าเลือกที่จะเสี่ยงแล้วเพราะฉะนั้นตัวช่วยเหลืออยู่อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

สุดท้ายแล้วขอให้บังเกิดผล
เลือกไปแล้วนะครับคือแผ่นที่สองกับ

แผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สาม แผ่นที่ห้าแล้วก็แผ่นที่หกนะครับมีสิทธิ์เลือกได้หนึ่งแผ่น แผ่นไหนครับ หกค่ะ หกนะครับ เรามาดูกัน
นะครับแผ่นที่หก ก็คือ เปลี่ยนเพลง

ก็ภาวนาให้เพลงที่จะเปลี่ยนนี้

เพราะฉะนั้นอินโทรเพลงที่จะเปลี่ยนนะครับ

อินโทรมันมันเศร้าอะไรอย่างนี้
เป็นไงคะวันเพลงเพลงนี้

เอ้ย

เพลงนี้ง่ายกว่าเพลงโจทย์

สาวเพชรบุรีค่ะ อ๋อ

เราเป็นสาวสุพรรณเนี่ยเราจะได้เหรอ

งั้นวันนี้วันเพ็ญก็ต้องบอกกับตัวเอง

อย่าท้อต้องสู้

แต่สิ่งที่มันงดงามคือเราได้สู้
และฟาดฟันและสนุกไปกับมัน

ไปที่คุณพ่อแล้วก็คุณแม่

น้องจะสู้เพื่อครอบครัวของเรา

หนูจะสู้เพื่อครอบครัวของเรา

ทำไมคุณพ่อเหมือนจะร้องไห้เลยคะคุณพ่อ

ดีใจค่ะที่มีเขาทุกวันนี้

บางทีพ่อไม่อยู่พ่อนอนกรุงเทพอย่างนี้

ก็จะอยู่กับวันเพลงก็จะคุยกัน

ก็เป็นเพื่อนแก้เหงาได้ค่ะ

ตอนนี้ได้ทีแล้วนะครับ

ก็ตกลงจะใช้เพลงนี้เป็นเพลงที่ร้อง

คือห้ามร้องผิดแม้แต่คำเดียว

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

เพลงมาครับ

หนุ่ม ทุ่ง กระโจมทอง
ฝากเพลงรักลอย
สู่ห้องใจฉัน
เสียงเพลงที่ครวน
ชวนใจหวัน
ฝากรำพันถึงเพชรบุรี
ขอบกันปีไกล ก็เมืองเพชรนั้นใกล้
ไกลแค่นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี่
เกือบจะปีที่รอเช้าเย็น
มองหยอดเขาวังหยอดเขาสูงขอตรง
มองยอดเขา วัง ยอดเขาสูงคอตั้ง จวน
เสียบฟ้า ท้อบุญลูกมีเพียงต้นยา วาสนา จึงพาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาล
ฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจน้อง
ขอถามสักคำยังคุณคง ทุ่งกระโจมทองไง มีสอง ใจ
ฝากเพลงสู้รอยผ่านจากใจ
ฝากเพลงสู้รอยผ่านจากใจ
ร้องได้ให้ล้าน

ลูกทุ่งสู้ชีวิต